วันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่อาคารรัฐสภาค่ะนะคะ
ยังเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการซักฟอกตั้งคำถามกระทู้ถามขึ้นมาถามนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นตอบเป็นระยะนั่นเป็นเรื่องของเนื้อหาของการอภิปรายนะคะ
แต่มีอยู่หนึ่งคนเขาบอกว่าแม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นหนึ่งในสิบรัฐมนตรีที่ถูกซักฟอก
แต่ผมก็จะต้องมีสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจ วันนี้คือเดินคอต่ำๆมาเลยใช่ไหม
เดินคอต่ำต่ำมาเลย ต่ำแบบนี้เพราะว่าคล้องพระดีมาอ้าว
คุณศิราเจนจาคะนะคะถือว่าเป็นสีสันของสภาเลยนะคะ
วันนี้ค่ะโชว์นี่คือหลวงพ่ออะไรอะขอดูใกล้หน่อยได้ไหมคะ
เขาบอกว่าเป็นเนี่ยหลวงพ่อป้อมเอาขึ้นซีจีให้อ่านเลย
หน้าตา หน้าตาคุ้นเคยกันอยู่นะคะสำหรับนี่อ้าวให้ดูเลย
เนี่ยค่ะ เหรียญหลวงพ่อป้อมโดยสสศิระเจนจาคะจากพรรคพลังประชารัฐจ้ะ
ควักออกมาจากคอให้ดูเลยและนี่เป็นทองคำแท้น้ำหนักสองสลึง
โอ้โห เป็นทองคำแท้นะคะเพิ่งทำมาสดสดใหม่ๆเพื่อที่จะเตรียมเข้ามา
ร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่แหละ ทำทำไมคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่นักข่าวเขาไปสังเกตอย่างแรกก่อน
ดูนะคะคุณผู้ชมคะชื่อของพลเอกประวิตรวงสุวรรณจริง
จริงแล้วเขียนแบบนี้แบบในกรอบแดงที่เราทำให้ดู
แต่ที่ช่างทองเขาทำมาเขียนผิดค่ะ

ก็คือสสิระจำชื่อพลเอกประวิทย์ไม่ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเรามีคำตอบแต่ชื่อพลเอกประวิทย์จริงเขียนแบบนี้นะ

อีต่อเต่ารอเรือเนาะ อันนี้คุณบอกสสศิระใช่ไหม

คุณบอกดิฉันบอกให้คุณผู้ชมดูว่าเนี่ยเป็นจุดที่ผิด
อยู่ในเหรียญหลวงพ่อป้อมนี้นะคะอ้าว
ตรงนี้จะเป็นการแก้เคล็ดหรือเปล่าไม่รู้แต่เจ้าตัวยืดอกเลยยอมรับสะกดผิด
เพราะร้านทองรีบทำ

ใช่เอาแล้วไม่ได้คล้องมาตั้งแต่นานแล้วเหรอคะ
เพิ่งคิดได้ค่ะเพิ่งนึกได้ว่าเออต้องมีบ้างแล้วแหละอะไรอย่างนี้นะ
ต้องปลอดภัยนะคะเอาอย่างไรร้านทองเขาจะรับผิดชอบ
เดี๋ยวจะเอากลับไปให้ร้านทองเขาแก้ไขนะคะ
นอกจากนี้สสิระยังมีเหรียญทองคำรุ่นป่ารอยต่ออีกหนึ่งเหรียญนะคะ
โดยเหรียญสองรุ่นนี้ มีเขาทำคนเดียว
ทำขึ้นมาเป็นวัตถุมงคลส่วนตัววัตถุมงคลส่วนตัวนะฟังนะ
มีเหรียญเดียวในโลกตั้งใจทำไว้ห้อยคอแล้วอุ่นใจ
เพราะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเป็นบุคคลที่นับถือห้อยติดตัวแล้วเหมือนมีลุงป้อง
ลุงป้อมปกปักคุ้มครองให้รอดพ้นได้ทุกเรื่องแล้ววันนี้ตั้งใจจะเอาล็อกเก็ตทั้งสองรุ่น
ไปให้พลเอกประวิทย์ปลุกเสกด้วยและเอาไปให้ปลุกเสกจริงนะคุณ
เดี๋ยวนะเอาตามความเข้าใจดิฉันก่อนเนาะ
แล้วก็ปกติแล้วใครก็ปลุกเสกเหรียญได้เหรอคะ
เอาจริงนะเอาไม่แน่ใจแหละ

แต่ว่าพลเอกประวิทย์ปลูกเสกให้จริงนะ
แต่ก็หยอดทิ้งท้ายพูดกับสสิระนะบอกว่า
เอาอย่างไรก็ตามสิ่งที่คุ้มครองเราได้ดีที่สุดก็คือความดี
อ่าบอกแบบนี้นะคะเอาฟังเสียงสสศิระหน่อยค่ะ นับถือแล้วก็เราคิดว่า เราปกป้องคุ้มครองเราได้นะครับแล้วก็ สมควรที่จะมาห้อยคอ คนอย่างสสศิระนะครับ
เดียวครับที่ห้อยคอได้นะครับ เอาทีนี้พอออกมาโชว์แบบนี้มันเป็นทอง เออ ทองก็คือสิ่งของ

เขาก็เลยถามว่ามีการยื่นไหม
ทรัพย์สินเนี่ย นายนิวัชชัยเกษมมงคลโฆษกสำนักงานปปช.
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีล็อกเก็ตสองล็อกเก็ตนี้นะคะ
เคยได้ยื่นเอาไว้ในรายการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่ยื่นต่อปปช.
เมื่อครั้งเข้ารับตำแหน่งสอสอหรือไม่นี่เป็นการตั้งคำถามนะคะ
เพราะมันเป็นของมีค่านะคะแต่หากล็อกเก็ตนี้ได้มาภายหลังจากที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินกับปปช.
ครั้งแรกปปชก็จะรอดูว่ายื่นบัญชีทรัพย์สินของนายศิระครั้งที่สอง
หรือยื่นหลังพ้นตำแหน่งจะมีการระบุถึงทรัพย์สินนี้หรือไม่
ถ้าไม่มีการระบุก็ต้องตามไปดูอีกว่านายศิระขายหรือให้ใครไปหรือไม่
เพราะทรัพย์สินในบัญชีจะต้องเพิ่มขึ้นอ้าวมีแล้วสองเหรียญน้ำหนักเหรียญละสองสลึง
ตีมูลค่าเอาเองแล้วก็ไปตรวจดูในบัญชีว่าแจ้งหรือยัง